ปังกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะไม่มีเรื่องดราม่าอะไรหรอกช่วงนี้
เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าทำมาหากินโดยเฉพาะผลหมากรากไม้
มันขายดิบขายดีเดินผ่านไปบ้านไหนได้กลิ่นทุเรียนเตะจมูก
หลายบ้านอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมอย่างล่าสุดขอผ่านตัวเองมาเป็น
พ่อค้าขายทุเรียนนะคะนักแสดงรุ่นใหญ่ไม่ใช่ใครที่ไหน
พี่เต้ทัศน์พงศ์คือเมื่อวานเนี้ยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าก่อนหน้านี้คือพี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลไม้อยู่แล้ว
ขายนักท่องเที่ยวต่างชาติรายได้ต่อเดือนคุณฟังดีเคลียร์หูกันเลยนะ
หลักล้านบาท เขาขายประเทศจีนใช่ไหม
ผลไม้ถูกต้องส่งออกอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป
แต่ว่าด้วยพิษเศรษฐกิจพิษโควิดต่างรายได้จากหลักล้านเหลือแค่ศูนย์บาท
สินบางอย่างกลายเป็นหนี้ถูกยึดไปแล้วแต่ชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อค่ะ
เต้บอกว่ามานั่งทบทวนเอาวะชีวิตต้องหาทางออกใหม่
เครียดมากแต่บอกเลยว่าเรื่องที่หลายคนถามว่า
ถ้าเครียดขนาดนี้ธุรกิจล้มเนี่ยคิดแบบในทางไม่ดีไหม
คิดด้านลบไปถึงขั้นคิดสั้นอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยพี่เต้บอกไม่เคยเลย
เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออกค่ะ
และเห็นช่วงนึงเขาฮิตทานลูกชิ้นยืนกิน
ประกอบกับว่าเราก็เป็นเลือดพ่อค้าอยู่ในตัว

เปิดร้านขายทุเรียนชื่อร้านว่าทุเรียนนั่งกิน
ไอ้นั่นเขาเป็นลูกชิ้นยืนกินอันนี้ทุเรียนนั่งกินคุณผู้ชม
และด้วยว่าเงินก้อนสุดท้ายมันสำคัญจริง
ประกอบกับสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้รู้กันอยู่จะทำธุรกิจ

เจ้าตัวก็เลยเดินสายไปขอพรอันประเสริฐจากอาจารย์ที่ตัวเองนับถือว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็ขอเลิกงามยามดีในการเคาะวันเปิดร้านมาด้วย
ถือเลิกงามยามดีพฤหัสสบดีที่ห้าเดือนห้าปีสองพัน
มาเปิดร้านแล้วก็เงินก้อนสุดท้ายเขาบอกว่ามันคล้องจองไปหมดเลย
เงินก้อนสุดท้ายจากละครมาจากเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องอะไรคะ เสาห้า เออ

นี่ไงเขาบอกว่าไอ้เลขห้าเนี่ยอาจจะพาชีวิตเขาปังก็ได้

เป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์จากพระอาจารย์ที่ประธานให้ก่อนลงมือทำธุรกิจ
กาดอกจันทร์ไว้คุณผู้ชมนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ส่งผลให้ยอดขายทุเรียนตอนนี้โอ้โห

ตอนนี้นั่งนับเงินยิ้มเลยจ้า

มีพระอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือ

ผมก็ไปกราบ ท่านเจ้าคุณวัดหงษ์ครับ
ท่านเจ้าคุณวัดหงษ์พระธรรมวชิระเมธี

เสร็จแล้วผมก็มีพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งครับ
ที่วัดเทพศรธรรมาราม

ถวายข้าวเหนียวทุเรียน
ท่านก็เมตตาให้พรมาให้ครุฑมา
นี่แหละเราก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
ถ้ามันไม่เข้าเป้าก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำยังไงแต่นี่ แนวโน้มดีครับ
ชีวิตไม่สิ้นสู้กันต่อไป แสงอยู่ที่ปลายอุโมงบอกเลยว่าทุเรียนนั่งกินของคุณพี่
เขาคุณภาพดีไปอุดหนุนกันได้อยู่ที่แฮปปี้แลนด์